ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าให้เพราะว่าไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งอะค่ะที่มีผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์เอาไว้
เป็นภาพผู้ชายอุ้มเด็กอายุสักประมาณสามขวบกว่าเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ แล้วในข้อความที่โพสต์เอาไว้เนี่ยบอกว่าประกาศเด็กถูกลักพาตัว อืม
ผู้ชายในภาพสะกดรอยตามลักพาลูกสาวไปจากแผนกเครื่องเล่นเด็กในห้างสรรพสินค้าชื่อดังในกรุงเทพ
ผู้ชายคนนี้วางแผนมาอย่างดีฉวยโอกาสตอนคุณยายของเด็กที่จะต้องเฝ้าเด็กเนี่ยไปเข้าห้องน้ำมาเอาตัวเด็กไปเลย
ผู้ชายคนนี้มากับน้องสาวขึ้นรถบีเอ็มดับเบอร์ยูไป
วันคุณแม่บอกว่าวันเกิดเหตุลูกสาวเล่นเครื่องเล่นอยู่กับคุณยายของเด็กอะค่ะก็คือแม่ของเธอนะ
ตัวเธอเนี่ยไปนั่งร้านกาแฟในห้างเดียวกัน
พอรู้ว่าลูกสาวหายไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปคือพ่อแท้ของลูกสาวนี่แหละ
แต่เป็นอดีตสามีเป็นชาวสิงคโปร์เลิกกันไปสามปีแล้ว
อดีตสามีมากับน้องสาว
ตัวเธอบอกว่าเธอคบกับอดีตสามีคนนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ย้ายไปอยู่กับฝ่ายชายที่สิงคโปร์มีลูกด้วยกัน
แต่เธอรู้สึกว่าอยู่กับครอบครัวของสามีไม่ได้
ก็เลยกลับเมืองไทยดีกว่ามาคลอดลูกที่เมืองไทยนะคะในปีสองพันห้าร้อย
กับสามีก็เริ่มทะเลาะกันบ่อยสุดท้ายตัดสินใจหย่ากัน
อดีตสามีคนนี้เคยมาลักพาตัวลูกสาวไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
สิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบตอนนั้นน่ะฝ่ายชายทำทีเป็นเหมือน
กลับมาง้อนะมาคืนดีกันเถอะ
พอมาถึงบ้านปุ๊บวางยานอนหลับเธอค่ะ เอาลูกสาวเธอไปเลย ครับ
พาไปสิงคโปร์เลย ฝ่ายชายส่งเอกสารมาให้เป็นภาษาอังกฤษให้เธอเซ็น
หลอกเธอว่าเซ็นก่อนจะได้รับลูกคืนมาเลี้ยงได้
เธอก็เลยเซ็นแต่มาจับได้ว่าหนังสือนั้นเป็นหนังสือหลอกให้เซ็น
เพื่อยินยอมว่าเธอป่วยทางจิต ฝ่ายชายจะได้ไปดำเนินการทางกฎหมายว่าเธอป่วยทางจิตดูแลลูกไม่ได้
ถึงขั้นต้องไปสิงคโปร์เลยนะคะไปฟ้องศาล
สารอนุญาตให้จิตแพทย์ตรวจสอบอาการทางจิตของอดีตสามีเธอ
ผลออกมาว่าอดีตสามีเธอนั่นแหละป่วยทางจิตไม่ใช่เธอ
เธอก็เลยชนะคดีค่ะรับลูกกลับมาเลี้ยง
กลายเป็นว่าเมื่อวานนี้อดีตสามีมาเมืองไทยมาลักพาตัวลูกสาวเธอซ้ำอีกรอบหนึ่ง
พนักงานร้านเครื่องเล่นเด็กที่เกิดเหตุก็บอกกับทีมข่าวว่า
ตอนเกิดเหตุนะคะเห็นว่าคนที่มาอุ้มเด็กไปอะ
เป็นพ่อของเด็กไง พนักงานก็เลยไม่รู้ว่าเป็นการลักพาตัวครับ
เพราะว่าเห็นว่าพ่อลูกเขาก็ดูสนิทสนมกันดี
ของเด็กก็บอกกับพนักงานว่ามารับลูกไปกินข้าว
พนักงานก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
เดี๋ยวตามให้ต่อนะคะว่าจะยังไงกันต่อดีนะคะ